เมื่อวานนะครับ มีการแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
ในเรื่องของมีน้องผู้หญิงได้โพสต์ข้อความในในลักษณะของการข่มขู่ นะครับ
ซึ่งตอนนี้เราพนักงานสอบสวนเนี่ยได้รับแจ้งไว้เรียบร้อยนะครับ
ทำการสอบสวน ซึ่งทางฝ่ายสืบสวนของสนเนี่ยนะครับ
ได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ในทางในทางเดียวกันเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้หาวิธีการ เชิญตัวน้องมาพบเพื่อมาให้การนะครับ
ตอนนี้ยังติดต่อน้องไม่ได้แต่ว่า ได้ประสานงานกับทางคนที่รู้จักญาตินะครับ
ให้ให้มาพบโดยด่วนนะครับ เพื่อ มาให้การนะครับถ้าผิดหรือยังไง
แล้วก็ดำเนินดำเนินคดีไป นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบในพยานหลักฐานนะครับ
ในเรื่องของ ผู้โพสต์หรือว่าในสิ่งที่ปรากฏเนี่ยนะครับ
การโพสต์ข้อความบน โซเชียลเนี่ยนะครับทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ถ้าเป็นของจริงนะครับก็เราก็ดำเนินการ
ก็ต้องเพราะว่ามีหลายๆท่านถามว่าอาจจะเป็นของที่ทำขึ้นมาโดยเจ้าของไม่ได้ทำก็ได้นะครับ
เนี่ยเราก็ตรวจสอบนะครับซึ่งเราก็ตรงไปตรงมานะครับ
ในเรื่องของการหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับในเรื่องของการกล่าวหา
ครับ แล้วถ้าสมมติว่าเป็น Facebook ปลอมเนี่ยเราจะทำยังไงอะคะจะต้องดำเนินคดีกับเจ้าของที่สร้างเพจปลอมนี้ด้วยหรือเปล่า

วิธีกระบวนการการตรวจสอบถือว่ายากไหมคะในการที่จะรู้ว่าเฟซนั้นเป็นเฟซปลอมหรือเฟซจริงคะอาจารย์ ก็
อันนี้อยู่ที่ ขั้นตอนการสืบสวนนะครับในเรื่องของการประสานงานกับหน่วย ทางเทคโนโลยีนะครับ
กระทรวง ไอ ซี ที ก็ดีหรือว่า กองบังคับการ ปราบปรามทางเทคโนโลยีนะครับ
แล้วก็มีการประสานงานในในหลายๆเคสนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะในกรณีนี้นะครับเราทำในทุกๆกรณีที่มีการแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องของการข่มขู่
หรือว่ามีการหมิ่นประมาทกันอะไรกันนะครับแล้วก็มีการดำเนินการกันกันโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นคดีหนึ่งนะครับที่เราก็ทำตามขั้นตอนอยู่
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้พูดถึงว่าการหาพยานหลักฐานในการ ไล่ตั้งแต่ต้นซอยในที่เกิดเหตุและสถาน
ที่โดยรอบนะครับ ตอนนี้เราได้ เรียกพยานเข้ามาสอบ
ครับเราได้ดำเนินการสอบสวนปากคำพยานที่เกิดเหตุนะครับ
สอบสวนกลุ่มผู้ต้องหา นะครับเอาไว้แล้ว
แล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมเอาไว้ตอนนี้
รวมๆกันอยู่ประมาณ สิบห้า บาทนะครับ
ในการยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่ม
ในพื้นที่จริงในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ว่าตรงไหนที่มีกล้องใช้ได้บ้าง มีเสียบ้าง
ซึ่งเราก็ได้มาได้มาไม่มากนะครับได้มาไม่มาก
แล้วก็ได้มีการสอบสวนปากคำพยานซึ่งอาจจะ ผ่านมานะครับ
ซึ่งปรากฏตามคลิปที่เราก็เพิ่งได้มาทีหลังเนี่ยนะครับก็กำลังเร่งรัดดำเนินการอยู่
ซึ่งเมื่อคืนนะครับ ตอน ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่นะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าหัวหน้าทีมสอบสวนเนี่ยนะครับซึ่งได้รับการมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการนครบาลนะครับ
แล้วท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ได้มอบหมายให้มาดูควบคุมการสอบสวน
เรามีการประชุมสรุปสำนวนการสอบสวนทุกวัน นะครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
แล้วก็เมื่อคืนได้มีการมอบหมายในหน้าที่กันทำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แต่ละคนก็ยังทำหน้าที่ในการดำเนินการอยู่นะครับ
เราได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อยากจะให้พยานที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น
ที่อาจจะไม่ได้ปรากฏตามคลิปหรือเห็นขณะในเกิดเหตุก็ดีหรือว่าก่อนหรือหลังเกิดเหตุก็ดีขอให้มาให้การกับกับทางเราครับ
ผมรับรองความปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องหวาดกลัวนะครับมันพื้นที่สนามโชคชัยมีความปลอดภัย นะครับพอสมควรนะครับแล้วไม่ต้องห่วงครับว่าใครจะมาข่มขู่หรือมาทำอะไรทำไม่ได้หรอกนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ใครเห็นท่านใดเห็น เหตุการณ์อย่างไรนะครับมาบอกมาบอกทางเจ้าที่ตำรวจมาบอกผมนะครับหรือถ้าไม่กล้ามาบอกบอกผู้บัญชาก็ได้ครับท่านผู้บัญชาการท่านท่านให้คำมั่นว่าปลอดภัยนะครับเราจะได้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับและไม่ต้องกลัวอิทธิพลใดทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องกลัวว่าเป็นลูกตำรวจนะต้องเป็นอะไรอย่างไรที่จะเป็นว่าผู้มีอิทธิพลหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษเป็นไปไม่ได้